มีข่าวนะครับมาแรงนะฮะกับแฮชแท็กใหม่นะครับ
ป้าซุ่มทุ่มไม่อั้นหรือจะเป็นภาคต่อของต่ำตมไม่หยุดนะครับ
ถือว่าเป็นประเด็นร้อนแรงบนโลกโซเชียลเลยนะครับ
ที่ทำเอาบรรดาขาเมาส์นั่งกันไม่ติดเลย
ชนิดที่ว่าไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันเลยทีเดียวนะครับ
ก็คือเริ่มต้นนะครับมาจากแฮชแท็กนะครับ
ต่ำตมไม่หยุดนะฮะกับเรื่องราวของพิษกาชัยโปสกลรัตน์และก็พลอยหอวังนะครับ
เล่นแฮชแท็กนี้ตามเข้าไปด้วยนะครับ
แต่ถ้าว่าชาวโซเชียลจำนวนหนึ่งนะครับที่รู้สึกไม่พอใจกับท่าทีของรายการนะครับ
ที่แสดงออกเกี่ยวกับแท็กนะฮะต่ำตมไม่หยุดเนี่ย
ทำให้มีคนเนี่ยนะครับไปตั้งกระทู้ในพันทิพย์นะครับ
เปิดเผยนะครับเปิดฉากนะครับว่า
อยากให้พี่อะไรเกี่ยวอะไรเนี่ย อยาก
อยากให้พี่ชอตเชิญหยาดทิพย์มาออกคลับไฟเดย์จังค่ะ
พร้อมระบุว่าจะเป็นไปได้ไหมหนอ
อยากฟังสัมภาษณ์เรื่องความรักในอดีตของนางจัง
งานนี้ก็เลยทำให้ชาวเน็ตเนี่ยเมาส์กันต่อยอดนะครับ

คราวในอดีตเรื่องความรักความสัมพันธ์ระหว่าง

ที่เคยมีประเด็นข่าวกันก่อนหน้านี้นั่นเอง
ส่งผลให้นะครับให้แฮชแท็ก

ทะยานขึ้นไปติดอันดับไทยเทรนด์ทวิตเตอร์

แล้วก็ล่าสุดนะครับวันที่ สิบสอง กรกฎา

ได้มีการแคปภาพข้อความการรีทวิตนะฮะ

ที่ได้ตอบกลับผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งว่า

เดี๋ยวขอเล่าให้จบก่อน ฉันเถียงแทน

ทำเอาโลกออนไลน์เนี่ยพากันแห่แชร์ต่อไปเป็นวงกว้าง

อย่างไรก็ดีนะฮะผู้สื่อข่าวได้มีการตรวจสอบไปยัง
ซึ่งเจ้าตัวเองก็ยังโพสต์โปรโมทละครตามปกติ

อะไรของจริงอันนี้คือของจริง
แต่หมายถึงว่าเขาก็เล่นไอจีของเขานั่นแหละ
ตลอดระยะเวลาบางคนก็เอาไปโพสต์บอกว่าประมาณว่า
มีคน ทีเนี้ยไอ้ตรงนั้นผมเข้าใจเลย

คำว่าปลาซุ่มทุ่มไม่อั้นมันคืออะไรผมไม่เข้าใจ
เขาก็มีการไปขุดประวัติกันมาตลอดเวลาว่าโอเคล่ะ
ผู้ชายคนนู้นคนนี้ไม่ว่าจะเป็นว่านธนกิจ

หรือใครต่อใครที่เคยมีข่าวกับพี่ชอต

เขาก็มีการไปขุดออกมาทั้งหมดว่าทั้งหมดเป็นเด็กพี่ชอตหรือเปล่า
ซึ่งทุกคนที่อยู่ตรงนั้นมันก็เป็นเด็กที่ทำงานที่เอไทม์ทั้งหมด
เคยทำงานเอทามกันมาอย่างคุณบอสก็ร่วมคอนเสิร์ตกันบ่อย

ก็คือมีการไปขุดคุยว่าพี่ชอตเนี่ย

หนูตั้งใจฟังหนูก็เป็นหนึ่งหนึ่งคนที่ติดตามเรื่องนี้มาทั้งคืนจริงคุณแม่ สวัสดีค่ะ อย่าถามคำถามอะไรส่งไลน์นะคะหนูถามให้ค่ะ คือ ศรีภูมิเศษเนี่ย อีแองจี้อีบ้า แองจี้พูดอะไรฟังไม่รู้เรื่อง
ตัดออกไปเลย อย่างอีกฤษ คุณนะคุณ
เศสเนี่ยเออเขาสนิทกัน คุณไปสอบใบผู้ประกาศอีกครั้งไหมครับคุณหนุ่ม คือคุณกฤษเนี่ย คุณฮะคุณ คุณกสทชจะด่าด่าว่า ผมมีแล้ว เขาเขาสนิทกันเขา

มาช่าซึ่งทุกอย่างไม่จริงเลย ไอ้ตรงเนี้ยอยู่ตัวเองอยู่
หยาดทิพย์ราชปานเมื่อก่อนก็เป็นแฟนกับคุณเอสวรลิศ
แล้วเขาก็มีการแยกกันไป
ก็เหมือนจบกันไปก็บอกว่าเพราะคุณเอสเนี่ย
มาคบกับพี่ชอตหรือเปล่าเลยทำให้แยกกันไป
ซึ่งตอนนั้นคุณเอสเขาก็หมดสัญญาช่องสามพอดี
แล้วเขาก็ไม่ได้ต่อสัญญากับช่อง๓
แล้วเขาก็มาทำงานที่ตอนนั้นมีการประมูลช่องประมูลช่อง

ไม่ใช่อยากรู้ความหมายทำไมถึงต้องพิมพ์คำนี้
ก็หมายถึงว่าเหมือนทุ่มทุ่มเงินไปไม่อั้น

คนก็ไปบอกว่าทำไมเป็นที่ปรึกษาศิรานีของคนมากมายแล้ว
ทำไมแบบว่าถึงเวลาความรักตัวเองเป็นยังไง
ไม่เอามาเปิดเผยบ้างอย่างนี้เหรอ
แน่ใจเหรอที่คุณถามที่คุณถามด้วยความจริงใจ

ทำไมไม่เชิญคนที่เคยเป็นแฟนกับคุณเอสวรลิศมาบ้างล่ะ

คุณสุยพรณภา อะไรอย่างนี้เอามาทั้งหมด
แล้วผมถามอย่างนี้อันนี้คือไม่ใช่ผมนะผมแค่อยากจะรู้อยากจะมาว่าผมนะ

แล้วทำไมถึงจะต้องเกี่ยวข้องอะไรกับคุณเอส
คือตอนนี้พี่ชอตกับคุณเอสเป็นแฟนกันเหรอ?
เขาก็ไม่ได้อาจจะเป็นคนที่แบบไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหนหรือเปล่า

คนเรามันก็ต้องมีมีคนที่แบบว่าทำงานด้วยแล้วโอเคอะอย่างคุณเอสเขาทำ
เรื่องละครเขาก็ดูเรื่องละครของทั้งช่อง

เรื่องราวความรักของคนมันจบไปแล้ว

เขามีการไปพูดถึงใช่ไหมฮะเรื่องที่แบบแฮชแท็กต่ำตม
คืออย่างนี้ผมจะบอกให้ก็คือคนเขาตั้งประเด็นมาหลายครั้งแล้ว
ตอนนั้นอย่างเช่นเอานุ่มสอนรามมา
ก็ไปพาดพิงถึงทางผู้หญิงคนนึง
ซึ่งทิ้งหนุ่มสอนรามไปก็คือคุณนุ้ยสุจิลา
มันก็เป็นประเด็นให้ทางครอบครัวเขาก็เหมือนกับมีการแบบไปนั่งสะกิด

หลังจากนั้นมาเรื่องของหญิงรัฐา
เอาเรื่องของดาราออ่างนู่นนั่นมาพูดถึงคน

คือผมว่าจริงแล้วอันนี้ไปโทษไม่ได้

อันนี้ผมพูดจริงคนทำรายการจะเข้าใจ

บางทีรายการบางรายการมันก็ต้องมีเรื่องของการนำเสนอ

อย่างรายการของเราเนี่ยก็การนำเสนอของเราคือ
พูดเล่นกันคุยเฮฮาอำกันอะไรอย่างนี้
เป็นจุดบางคนรับไม่ได้เพราะอะไร

แต่ปรากฏว่าทุกคนก็เอาไปทุกอย่างไปไปโยงประเด็น

ที่ไหนตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปครับ

อย่างเมื่อวานนี้คนก็ไปโยงประเด็นเรื่องนี้
ถ้าไม่อยากเป็นศพอย่ามายุ่งเรื่องส่วนตัว

คืออันนี้รูปอันนี้มันมาจากละครของช่อง

แต่คนก็ไปโยงอีกว่าพี่ชอตเนี่ย
ครูเหรอว่าอย่ามายุ่งเรื่องส่วนตัว
หรืออันนี้เห็นไหมฮะถ้าเธอหักหลังฉัน

ทุกคนก็เลยเอาไปโยงได้เรื่องว่า

ได้ทั้งหมดจนทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย

เป็นเรื่องเป็นราวที่เมื่อวานนี้คนพูดถึงตลอดทั้งคืน

แล้วทำไมที่ผ่านมาแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าทำไม

ถ้าสมมุติในฐานะพิธีกรเขาเป็นพิธีกรว่าทำไมไม่ขุดคุย

ตัวคุณเห็นควรยังไง ก็โอเคก็นี่ไง
ก็ถามมาก็ตอบหมดแล้วไงว่าจะให้ถามว่ายังไงอะ
สรุปคือแต่เรื่องนี้มันจะจบลงตรงไหน
ยังไม่รู้จบว่าอยู่ที่ว่าคนอยากจะรู้อะไรอะ

ก่อนหน้านี้ อะไรเนี่ย

อั้นอั้นอั้นมานานอั้นมานานหรือยัง

เขาไม่คิดว่าเขาทำงานด้วยกันบ้างเหรอ

คิดว่าเป็นแค่เพื่อนร่วมงาน สรุปก็เป็นเพื่อนร่วมงานใช่ไหม
เขาไม่ได้มีอะไรเกินเลยไปกว่าตรงนั้น

อะถูกไหมล่ะ นี่เขาเรียกว่าการ
แก้แก้ คุณหนุ่มพูดให้ถูกต้อง เอาเล่า

อะไร เห็นท้ากันนักตั้งแต่ฉันตื่นเช้ามา

ก็ถ้าสมมุติเขาจะคบกันเขาก็เคยพูด
เห็นมีคนไปขุดคุยข่าวมาเหมือนกัน

เพราะบางทีเนี่ยผมมานั่งสัมภาษณ์คนที่แบบ เอ่อ อืม

แต่ก็จะมีคนส่วนหนึ่งเนี่ยกลับมาบอกว่า

ผมก็โดนนะเออแต่บางทีผมก็
มันก็เป็นหน้าที่ในการที่เราต้องต้องนำเสนอรายการอะ

ทุกคนมันก็ต้องเหมือนประมาณว่าโอเคล่ะ
หลังจากที่ที่ช่องก็ทำรายการ Club Friday Celeb

คนก็เลยเอามาขยี้ว่าเก่งจริงน่ะกล้าไหม
ที่จะเอาบทละครนี้ มาทำเป็นละคร

สิ่งที่เกิดขึ้นมาตลอด๑คืนกับอีกสิบชั่วโมง
เอางี้โดยสรุปแล้วที่คุณมดดำพูดมาทั้งหมด

มันหมายความว่าถ้าผูกกันให้ดีเนี่ย
ก็คือหมายความว่าครั้งหนึ่ง
คุณเอสกับคุณหยาดทิพย์เคยคบกัน

คนจะมองว่าเป็นแฟนกันหรือเป็นแฟนกันนั้นเราไม่ต้องพูดถึง
แต่ในมุมกลับกันหลายคนก็มองว่าอ้าว

แต่สายงานของคุณของเขามันคนละสายงาน

แต่ไม่เคลียร์หรอก ไม่เคลียร์ อะไรที่พูดไปนะครับ
พี่ชอตครับหนุ่มกับมดดำก็ต้องบอกก่อนเป็นสคริปต์ที่เราต้องอ่าน
ไม่มีสคริปต์ที่นี่ ตามที่แบบว่าโอเคละ

จัดแบบเลี่ยงสวัสดีค่ะ